วันนี้นายรัฐมนตรีลงพื้นที่สมุทรปราการและนนทบุรี
พบปะประชาชนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับ
ยืนยันว่าเป็นการรับฟังปัญหานะครับ

ขณะที่พักพลังประชารัฐก็ออกมาชี้แจง
กรณีคลิปวิดีโอในการรับสมัครสมาชิกพัก
โดยให้แลกกับสิทธิ์ในการรับบัตรคนจนนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ พรรคพลังประชารัฐออกแถลงการชี้แจงกรณีมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาชักชวนให้ประชาชนสมัคร
เป็นสมาชิกพรรคเพื่อแลกกับการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยนายวิเชียรชวริตนายทะเบียนพักยืนยันว่า
ภาพดังกล่าวถูกถ่ายที่จังหวัดยโสธร
เบื้องต้นได้ตรวจสอบภาพและคลิปเสียงแล้ว
ยืนยันไม่มีหลักฐานตามที่ผู้บันทึกคลิปกล่าวอ้าง
ส่วนการรับสมัครสมาชิกผ่านตัวแทน

เฉพาะผู้ที่มีศรัทธาในอุดมการของพัก
และที่ผ่านมาได้ตักเตือนสมาชิก
ที่กระทำการฝ่าฝืนข้อบังคับ
และตัดสิทธิ์ในการเป็นผู้แสดงเจตจำนง
เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งไปแล้วส่วนหนึ่ง
หากพบว่าสมาชิกคนไหนกระทำความผิดอีก
ก็จะถูกลงโทษอย่างเฉียบขาด
ขณะที่เลขาธิการกรกตระบุ

ให้เร่งตรวจสอบรายละเอียดจากคลิปวิดีโอดังกล่าว
โดยปกติจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วัน
ซึ่งรวมถึงกรณีการจัดโต๊ะจีนระดมทุน
ของพรรคพลังประชารัฐด้วย
เมื่อตรวจสอบหลักฐานแล้วถ้าเห็นว่ามีมูลกระทำ
เป็นการกระทำเข้าข่ายของกฎหมาย

สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ก็จะประมวลเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

จังหวัดสมุทรปราการและนนทบุรี
ท่ามกลางการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้า

และส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันอย่างคึกคัก
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่งว่า
ตั้งใจจะลงพื้นที่มาดูปัญหาด้านเศรษฐกิจ
เพราะหลายคนบอกว่าค้าขายไม่ค่อยดี
ซึ่งความจริงราคาสินค้าก็มีขึ้นมีลง

จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในวันนี้ก็พบว่า
ทุกคนค้าขายได้ตามปกติไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูอะว่ามันเป็นยังไงบ้างไงแล้วมันขาย
ขายได้ไหม แต่พอขายได้แล้วเอ๊ะเห็นใครบอกมันขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อ เพราะคนก็ต้องกินต้องใช้ทุกวันเหมือนกันนะ อืมราคาไม่แพง ใช่ไหม โอเคขายได้ท้องขาย ขายได้ค่ะที่นี่ขายดีครับท่านนะ ไม่แพง

ไหม ดีขึ้นแต่หมายว่าบางอย่างมันก็ทรงตัว
อย่างก็ดีขึ้นไปเรื่องธรรมดาป่ะขายของมากี่ปีแล้ว
พร้อมชี้แจงเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีปัญหาด้วยว่า
ไม่ได้ทำเพื่อให้คนชอบหรือหลังเลือกตั้งจะเลือกใคร

คนจะรักหรือจะชอบบังคับกันไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน